มายหลายคนเช่นเดียวกันนะครับระบบที่ลงตัวสำหรับอังกฤษในทัวร์นาเมนต์นี้คืออะไรครับ
ดูรายชื่อของกองหน้าที่เรียกมาติดทีมนะครับห้าคนก็มีแฮร์
ปรากฏว่ามีมากถึง เจ็ดสิบ ประตูแล้วใครครับควรจะได้รับโอกาสในการประเดิมสนามในเกมนี้กับรัสเซียนะครับ
จากภาพหลุดที่สื่อได้มีการไปเปิดเผยนะครับภาพที่แอบถ่ายทางเรเลวิงตันโค้ชทีมชาติอังกฤษที่ถือกระดาษผังผู้เล่นคร่าวๆในมือ
ก็คาดว่าทีมชุดนี้จะประเดิมศึกยูโรสองพันสิบหกนะครับ
โดยใช้แฮร์รี่เคนจากทอตแนมฮอสเปอร์ดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก ยี่สิบห้า ประตูประสานงานกับเจมี่วาร์ดี้รองดาวซัลโวที่ ยี่สิบสี่ ประตูจากเลสเตอร์ซิตี้
ซึ่งนั่นจะทำให้แฮร์รี่เคนจะเป็นหัวหอกคนเดียวที่ถูกนำมาใช้ แล้วก็ริมเส้นจะมีราฮีมสเตอร์ลิงและอดัมลาลาน่านะครับคอยสนับสนุนเกมริมเส้นอยู่
โดยมีแฮรี่เคนกับวาดี้เป็นคู่หน้าและก็มีรูนี่คอยสนับสนุนครับ
ปิดท้ายที่ผลฟุตบอลโคป้าอเมริกานะครับ

ปานามา ห้า ประตูต่อศูนย์ครับ